ไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้ขอเล่าข่าวบันเทิงสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมาก
แล้วก็มีกระแสออกมาเป็นระยะระยะเรื่องของเตียงหักรักร้าวอะนะคะ
คู่ของคุณตุ้ยธีรพัฒน์กับคุณแอนนานาตาชา
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณตุ้ยธีรพัฒน์เปิดใจแถลงข่าวแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องราวของเตียงหักรักร้าว
คุณตุ้ยยอมรับว่าหย่ากับคุณนาตาชาเรียบร้อยแล้ว

ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องมือที่สามแน่นอน
เป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกัน
หลังจากนี้ไปทั้งคู่ก็จะทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ให้ดีที่สุด
คุณตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลค่ะนักแสดงชื่อดังนะคะอายุสี่สิบ

เพราะว่ามีข่าวลือออกมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
อย่าขาดจากภรรยาอดีตนางแบบวัยห้าสิบเอ็ดปี
คุณแอนนานาตาชาสัจกุลก่อนหน้านี้นามสกุลเปลี่ยนวิถี
ก็ถือว่าปิดฉากชีวิตคู่สิบเอ็ดปีนะคะ
คุณตุ้ยธีรพัฒน์บอกว่าสาเหตุก็คือเรื่องของทัศนคติที่ไม่สอดคล้องกัน
รับว่าสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากที่ตัวเองทำงานหนัก
ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวแต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของมือที่๓
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของธุรกิจแน่นอน
การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตกลงจากกันด้วยดี
หลังจากนี้ไปจะทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุด
สาเหตุหลักคงจะเป็นเรื่องของ ทัศนคติ
แล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตนะครับที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน

มือที่สาม ไม่มีมือที่สามแน่ครับ แล้วมันมีที่ถึงไม่มีมือที่สามที่ผ่านมามันมีสาวๆแวะเวียนเข้ามาทำให้พี่แอนนา

มันมีข่าวเรื่องล้มละลายเรื่องยึดทรัพย์อะไรประมาณคือ
คือเรื่องธุรกิจมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนนะครับ

แสดงว่าจากแสดงว่าพี่ก็ยอมรับว่าการทำงานหนักของพี่เนี่ยมันเป็นส่วนที่ที่เรามีเวลาให้ครอบครัวน้อย

เคยคุยเคยมีปัญหากันเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่
ก็เคยมีครับก็ต้องเคยมีแล้ว
มันไม่มีใครเริ่มต้นครับมันไม่มีจุดเริ่มต้น
มันไม่ใช่ฉากหนังเพราะฉะนั้นมันจะมันจะผ่านการพูดคุยกัน
แล้วก็ ยอมรับใน ในธรรมชาติของกันและกัน
พี่อาณาทราบไหมครับได้คุยกับเขาไหมครับว่าเราจะ

ก็คุยกันว่าในแนวทางนี้ก็คงจะถึงจุดที่อาจจะต้องต้องชี้แจงนะครับ

แล้วผมเชื่อว่าความรักเหล่านี้ก็ เขาสามารถรับรู้ได้ในความเป็นลูกนะครับ
เพียงแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนจะเป็นลักษณะไหน
ผมเชื่อว่าผมคงตอบอันนี้ไม่ได้

เพราะคิดว่าเราอยู่กับปัจจุบัน
แล้วก็ทำปัจจุบันให้ให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็หายใจลึกๆแล้วก็ฮึบแล้วก็เดินต่อไป
คุณตุ้ยธีรพัฒน์กับคุณแอนนานาตาชา
บกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ

เคยมีข่าวลือเรื่องของเตียงหักรักร้าวมาแล้ว
หลายครั้งอะค่ะปีหกศูนย์กว่าครั้งนึง

แต่ทุกครั้งก็ทั้งคู่ออกมาปฏิเสธอยู่ตลอด
แต่ว่าครั้งนี้ตัดสินใจออกมาแถลงข่าวว่า
อย่าขาดแล้วจริงเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ก็ปิดฉากรัก สิบเอ็ด ปีนะคะ